เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ

สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะเอ่อคุณผู้ชมทางทางบ้านนะคะแหมคุณผู้ ฟังอะไรล่ะ จัด วิทยุ ติดมานะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วย ทางเ ผื่อฟังอยู่ไงคุณผู้ชมแบบฟังไปด้วยแถไปเลยนะคะ อยู่ในเฟซบุ๊กด้วยนะคะ ก็สวัสดีด้วยนะคะ เช้าแบบนี้ก็มาเจอกันกับเฟื่องนะคะ วันศุกร์เล่นมุกซะหน่อยนะคะ ก็จัดวิทยุบ่อยใช่ไหมน้อง เฟื่องลดาติด รู้เลยว่าติด นี่เขาเห็นภาพ ด้วยอ๋อมาติดตามเรื่องราวบนโลกโซเชียลกันยังจะนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ยังจะ

มนตรีนครอุดรธานีก็เปิดเผยว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
นะคะคือนายทิศนามสมมุติอายุสามสิบปีค่ะซึ่งเขาเนี่ยมี
สติไม่สมประกอบอยู่ที่ตำบลเชียงพินอำเภอเมือง
อุดรธานี ซึ่งญาติของนายทิศเดินทางมาขอโทษต่อเหตุ
การณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยญาติเนี่ยก็ระบุว่านายทิศเป็น
คนสติไม่สมประกอบมานานหลายปีญาติพาไปรักษาตลอด มา
ระยะหลังเนี่ยไม่ได้รับประทานยาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็น
บุคคลไม่เคยทำอันตรายกับใครเลย แต่เขาเนี่ยมีความ
สามารถพิเศษทางด้านศิลปะเกี่ยวกับการวาดภาพและปั้นก็
เลยไม่ขอติดใจเอาความหรือไปแจ้งความเพราะสงสารเขา
ถือว่าเขาเนี่ยเป็นคนป่วยต้องนำตัวไปรักษาก็เลยขอ
ให้ญาติช่วยกันดูแลให้ดีๆค่ะ ส่วนผู้แจ้งเบาะแสนายก
เทศมนตรีนครอุดรธานีจะพาไปเลี้ยงลาบเป็ดที่ร้านขึ้นชื่อ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีตามคำที่ประกาศเอาไว้พูดจริง